กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ เพลินไหมเพลินไหม
ผม นายศักดิ์สยามชิดชอบ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ขออนุญาตนะครับที่จะได้ ชี้แจงนะครับประเด็น การอภิปรายของ เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
อนุญาตที่ต้องเอ่ยนามท่านก็คือท่าน จิรายุทธนะครับ
ซึ่งจริงก็ ไม่ได้สนิทกันนะครับ
แต่เจอกันเมื่อไหร่ก็ทักทายกันดีนะครับ
แล้วผมก็ ติดตามนะครับการอภิปรายของท่านเสมอนะครับ
เพราะลีลาน้ำเสียงท่านเนี่ย ชวนฟังและชวนน่าติดตาม
ฟังแล้วเพลินเนี่ยเราก็ ฟังแล้วเคลิบเคลิ้มนะครับ
ก็ต้องเรียนว่าสิ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยนะครับ
ก็มีทั้งประเด็นนะครับที่เป็นเรื่องข้อเท็จจริงแล้วมีบางประเด็นที่ขาดนะครับ
ผมจะขออนุญาตที่จะได้อธิบายเรื่องสายสีส้มนี้นะครับ
โครงการสายสีส้มเนี่ยนะครับ ก็กราบเรียนท่านประธานครับว่าจริงๆ
ก็อย่างที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้กรุณาอธิบายไปแล้วนะครับ
ว่ามีอยู่สองส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่เป็นสายสีส้มฝั่งตะวันออกที่วิ่งจากมีนบุรีมาที่ ศูนย์วัฒนธรรมนะครับ
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยนะครับมีการดำเนินการนะครับในการก่อสร้างมาแล้วนะครับ
แล้วก็จะแล้วเสร็จเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ส่วนที่สองก็คือส่วนที่เรียกว่าโครงการสายสีส้ม ส่วน ด้านทิศตะวันตกนะครับ
อันนี้ก็จะต่อจาก ศูนย์วัฒนธรรมนะครับไปยัง ทาง บางขุนนนท์นะครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับก็ต้องเรียนว่า ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีการดำเนินการผ่านมติครม.
ตามที่ เพื่อนสมาชิกนะครับได้กรุณาอธิบาย
ปัจจุบันนี้นะครับโครงการ ก่อสร้าง ทางรถไฟฟ้านะครับสายสีส้มส่วนตะวันออกเนี่ย นะครับ
ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย
ปัจจุบันมีความก้าวหน้าอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเร็วกว่าแผนนะครับ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ส่วนทางทิศตะวันตกนี่นะครับ ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมตินะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการคัดเลือกเอกชนนะครับ
ตามนะครับพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนพศสองพัน
ผมก็ต้องเรียนนะครับว่าแผนดำเนินการโครงการสายสีส้มเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันนะครับ
ทั้งในส่วนของตะวันออกและตะวันตก
ตะวันออกนี่นะครับจะต้องเปิดบริการประมาณเดือนตุลาคมปี สองพันห้า
ส่วนสายสีส้มฝั่งตะวันตกเนี่ยจะเปิดบริการประมาณเดือนเมษายนปี สองพันห้า
แต่ว่าส่วนของสายสีส้มตะวันออกนี่นะครับจะเป็นสัญญาที่จะเป็นเรื่องการก่อสร้างงานโยธาเป็นหลักนะครับ
ส่วนสายสีส้มตะวันตกที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการประกวดราคาเนี่ย
จะรวมเอาเรื่องระบบเดินรถนะครับกับขบวนรถเข้าไปด้วย
เพราะฉะนั้นสองส่วนนี้จะมีความสัมพันธ์กันนะครับ
ก็คือถ้าสายสีส้มตะวันตกเนี่ยนะครับเรายังไม่สามารถดำเนินการได้เนี่ยตะวันออกก็จะเปิดไม่ได้นะครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องเรียนนะครับว่าทางกระทรวงคมนาคมเองเนี่ยก็ได้ติดตามนะครับและกำกับดูแลในเรื่องการก่อสร้าง อยู่ตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ได้ไปดูนะครับในเรื่องของการก่อสร้างซึ่งเราจะเห็นว่ามีในเรื่องของการขุดอุโมงค์นะครับในส่วนของฝั่งตะวันออกนี่นะครับอยู่เป็นระยะทางมากพอสมควรนะครับ
กลับมาสู่ประเด็นเรื่องของการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนเนี่ยนะครับต้องเรียนนะครับว่าโครงการนี้เนี่ย เป็นการดำเนินการตามพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนพศ
ถัดมานะครับก็ต้องเรียนว่า
เพื่อให้เกิดการชัดเจนในการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรี
ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้อนุมัติโครงการไว้เนี่ย
กระทรวงคมนาคมนะครับก็ได้มีหนังสือหารือ
แนวทางการปฏิบัติการไปยังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
โดยนะครับได้รับการอธิบายเป็นหนังสือมานะครับว่ามติคณะรัฐมนตรีที่อนุมัติในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น เป็นการ
อนุมัติในหลักการโครงการเท่านั้น
ส่วนรายละเอียดในการดำเนินงานเป็นหน้าที่
และอำนาจของรฟมและคณะกรรมการคัดเลือก
ที่จะไปพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป
ก็มีหนังสือตอบมานะครับ
สำหรับขั้นตอนนะครับในการคัดเลือกเอกชน
นะครับทางรฟมนะครับก็ได้ดำเนินการเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้มีการออกคำสั่ง
แต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกตามมาตราสามสิบหก นะครับ
ในระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบสอง เมษายน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางรฟมก็จัดทำรับฟังความคิดเห็น
ตามหลักสาระสำคัญ
ชวนให้เอกชน มาร่วมนะครับในการประกวดราคา
ก็ทำออกมาเป็นสองแนวทางนะครับ
แนวทางที่หนึ่งเนี่ยก็ใช้ในเรื่องของราคาเท่านั้น
อันนี้ก็คือรวมทั้งราคาแล้วก็คุณภาพ
นะครับหรือที่เรียกว่าเทคนิคเนี่ยนะครับมาร่วมด้วยกัน

ก็เห็นชอบนะครับในการจัดทำเอกสาร

โดยใช้แนวทางที่หนึ่งก็คือราคาเท่านั้น
ปรากฏว่าในวันที่ยี่สิบสองในวันที่สิบสองมิถุนายน
ก็ได้มีนะครับประกาศ

ในการพิจารณาการดำเนินการ
นะครับในเรื่องของการคัดเลือกเอกชนเนี่ย
ขอให้มีการดำเนินการ
ก็คือในเรื่องของ ราคาและก็คุณภาพ

ตามมาตราสามสิบหกนะครับ

ก็ได้นำหลักเกณฑ์นี้นะครับมาพิจารณาแล้วก็ประชุมกันนะครับ
ซึ่ง ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านเนี่ย
ท่านจิรยุนี่ก็ได้อธิบายนะครับว่าในการประชุมเนี่ย
มีใครพูดอะไรยังไงนะครับละเอียดเหมือนท่านนั่งอยู่ในที่ประชุมเลยนะครับ
ผมเนี่ยเป็นรัฐมนตรีนี่ยังไม่รู้รายละเอียดเท่าท่านนะครับก็ถือว่าท่านนี่เป็นผู้ที่
ทรงความรู้นะครับในการที่จะสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลนะครับของราชการได้
แต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นความลับนะครับก็สามารถที่ดำเนินการนะครับ
เพื่อเพื่อที่จะได้รู้ว่าในสิ่งที่คณะกรรมการเนี่ยเขาประชุมกันเนี่ยเขาดำเนินการพิจารณาคัดเลือกยังไง นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางคณะกรรมการคัดเลือกเนี่ยตามมาตราสามสิบหกก็ได้มีการทบทวนนะครับ
ได้กรุณาบอกมานะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับทาง คณะกรรมการคัดเลือกเนี่ยนะครับ
ก็ได้ทำหนังสือมาถึง กระทรวงนะครับเพื่อให้สอบถามไปที่สครนะครับว่า
การดำเนินการเนี่ยตรงนี้อาจจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่นะครับ
ทางสครเนี่ยก็ได้แจ้งมานะครับว่าวิธีการประเมินข้อเสนอเนี่ย
อยู่ในอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการคัดเลือกมสามสิบหกนะครับ
คือเรื่องราคาและคุณภาพเนี่ยมานะครับผมก็ได้รับฟังคำชี้แจงนะครับว่า
การดำเนินการเนี่ยในเรื่องการ ที่จะสร้างอุโมงค์ต่างๆนี่นะครับในการขุดเนี่ย
มันเป็นเรื่องเทคนิคที่สำคัญครับจริงอยู่ครับว่าการก่อสร้างของ รถไฟฟ้าสายสีส้มหรือสายสีอื่นๆเนี่ย
ที่ทางรฟมดำเนินการเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการดำเนินการขุดอุโมงค์อยู่
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นท่านทราบไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ก็จะมีผลกระทบนะครับต่อสิ่งปลูกสร้าง
แล้วก็สิ่งที่อยู่ข้างบนผิวดินนะครับซึ่งผมขออนุญาตแสดงให้ท่านเห็นนะครับ
อย่างตรงนี้นะครับเป็นบริเวณ สถานีสามยอดนะครับขณะก่อสร้างสถานีใต้ดินสายสีน้ำเงิน
ปรากฏว่านี่ครับสิ่งที่พอเราเจาะอุโมงค์ไปแล้วก็เกิดนะครับการรั่วซึมนะครับจากน้ำใต้ดินขึ้นมา
นอกจากนั้นนะครับก็จะเห็นว่าในการก่อสร้างนะครับสถานีใต้ดินของสายสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ
ก็จะมีผลกระทบต่อสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับเป็นบ้านเรือนของราษฎรเป็นอาคารของราษฎรเนี่ย
ก็มีอาการแตกร้าว นะครับนอกจากนั้นนะครับก็เรียนต่อนะครับว่า
ก็จะเป็นเรื่องของสถานีใต้ดินสายสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเป็นรูปที่เห็นนะครับว่าเมื่อก่อสร้างถ้าไม่ดูเทคนิคให้ดี นะครับ
ผลจะเป็นอย่างนี้แหละครับก็จะทำให้เห็นว่าตรงนี้แหละครับ
ที่คณะกรรมการคัดเลือกก็ได้ชี้แจงมานะครับว่า โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันตกเนี่ย
ก็เป็นเส้นทางที่จะต้องลอดผ่านย่านชุมชนหนาแน่น นะครับก็จะมีอย่างเช่นผ่านบริเวณพื้นที่เขตห้วยขวางนะครับ
ประชาสงเคราะห์ ย่านเศรษฐกิจการค้าประตูน้ำเพชรบุรีตัดใหม่หรือย่านเมืองเก่านะครับ
ก็คือบริเวณถนนราชดำเนินกลางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สนามหลวงโรงละครแห่งชาติ
แล้วก็ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไปยังโรงพยาบาล ศิริราชนะครับ
สถานีรถไฟธนบุรี ก็ต้องเรียนท่านสมาชิกครับว่า
เรียนท่านประธานนะครับผ่านไปยังท่านสมาชิกว่าตรงนี้นะครับ
จะเห็นได้ว่าเทคนิคการก่อสร้างมีความสำคัญนะครับในการพิจารณาประเมินข้อเสนอ
หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการประเมินก็เป็นอย่างที่ท่านสมาชิกนะครับ
กรุณาเรียนต่อที่ประชุมว่าก็มีการไปร้องเรียนนะครับ
จากเอกชนรายหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้เข้ามาซื้อนะครับ
เอกสารเชิญชวน อาร์ เอฟ พี ซึ่งมีคนมาซื้อเยอะนะครับประมาณสิบกว่ารายนะครับ
ตรงนี้ก็มีการยื่นเลื่อนฟ้องต่อสารปกครองปัจจุบันคดีดังกล่าวเนี่ย
อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองกลางนะครับ และศาลได้มีคำสั่งคุ้มครอง
โดยทุเลาการบังคับตามหลักเกณฑ์ใหม่ไว้ก่อนนะครับ คณะกรรมการคัดเลือกตาม
กรอบเวลาและผลกระทบข้อดีข้อเสียโดยรอบด้าน ก็เห็นว่าเรื่องนี้
จะมีผลกระทบอย่างที่ผมได้กราบเรียนตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ
ท่านประธานครับว่าโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ย
แบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนตะวันออกและส่วนตะวันตก
ถ้ามันเสร็จไม่ตามแผนที่เราได้วางไว้เนี่ยผลกระทบก็คือจะทำให้ส่วนตะวันออก
ซึ่งเราจะสร้างเสร็จเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องเปิดเนี่ยจะเปิดไม่ได้
เพราะว่าเรื่องของระบบการเดินรถและการหาขบวนรถนั้นอยู่ในสัญญา
ที่จะต้องดำเนินการเชิญชวนเอกชนเนี่ยในของรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันตกนะครับ
แล้วเห็นว่าการยกเลิกประกาศเชิญชวนและการคัดเลือกเอกชน
แล้วเริ่มการคัดเลือกครั้งใหม่จะเป็นแนวทางที่สามารถกำหนดกรอบเวลา
แล้วเสร็จให้ชัดเจนประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ
ซึ่งการดำเนินการยกเลิกนั้นนะครับ ก็เป็นการดำเนินการภายใต้นะครับ
ข้อสี่วงเล็บเก้านะครับและข้อสงวนสิทธิ์ที่ระบุไว้ในประกาศเชิญชวน
ซึ่งระบุไว้นะครับว่าผู้ยื่นข้อข้อเสนอไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายใดๆได้
นะครับตรงนี้ก็ต้องเห็นว่าเพื่อความรอบครอบในการทำงานนี้นะครับ
เลขาคณะรัฐมนตรีนะครับขอความชัดเจน
และแนวทางปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้า
และได้สั่งการกำชับให้รฟมต้องดำเนินการตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
โดยเคร่งคัดตามหลักธรรมอภิบาล
สิ่งที่ ท่านสมาชิกนะครับได้กรุณา สอบถามมานะครับว่า
โครงการนี้เราจะดำเนินการกันต่อไป
ก็ต้องกลับเรียนผ่านท่านประธานไปสู่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับว่า
หลังจากการยกเลิกการคัดเลือกแล้วเนี่ย
เราจะมีการนะครับในการดำเนินการก็คือในเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละครับ
หลังจากเสร็จอภิปรายไว้วางใจ
ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมก็อยากจะเรียนนะครับ ขอความกรุณาท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ
ดูว่าท่านอภิปรายเรื่องนี้เนี่ยท่านมีความรู้มากเนี่ย
ไปให้ความเห็นด้วยก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
แล้วก็จะมีกรอบนะครับในการดำเนินการ
จะใช้เวลาอีกประมาณแค่หกเดือนนะครับ
ก็จะสามารถที่จะนำไปสู่ของการที่จะดำเนินการคัดเลือกนะครับ
ประมวลผลและการเจรจาต่อรองกับผู้ที่จะได้รับการคัดเลือก
ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะทำให้การก่อสร้างนะครับ
ซึ่งจะต้องมีการเร่งรัดนะครับในเรื่องการดำเนินการ
เพราะขณะนี้เนี่ยความล่าช้าเกิดขึ้นแล้วนะครับ
เพื่อให้การดำเนินการในการก่อสร้างรถไฟฟ้า
ส่วนตะวันตกและตะวันออกเนี่ยสามารถดำเนินการเปิดบริการได้ตามที่ได้เรียนไว้
ก็คือทางตะวันออกนี่ก็เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ส่วนทางตะวันตกเนี่ยก็คือเดือนเมษายนปีสองพัน
ประเด็นหนึ่งนะครับที่จะต้อง กราบเรียนเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับ
ผ่านท่านประธานสภาไปอยู่ไปไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
แล้วก็สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรและพี่น้องประชาชนครับ
เรื่องนี้เนี่ยมีการกล่าวหาว่าผมเนี่ยดำเนินการเนี่ยโดยการเอื้อประโยชน์
ก็ต้องถามท่านให้ชัดๆครับว่าเอื้อประโยชน์ใคร ใครเป็นผู้ได้รับประโยชน์
เพราะโครงการนี้นะครับยังไม่มีการที่จะตัดสินว่าใครชนะการประกวดราคา
ยังไม่ได้เปิดซองเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องเรียนนะครับว่า
สิ่งเหล่านี้เนี่ยทางกระทรวงคมนาคมนะครับได้พยายามดำเนินการตามระเบียบกฎหมายที่ให้อำนาจหน้าที่
และพนักท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้สั่งการในเรื่องของการดำเนินการสิ่งเหล่านี้มาตลอดแล้วนะครับ
ซึ่งผมก็ต้องถามนะครับว่าสิ่งที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่อภิปรายมาทั้งหมดเนี่ย
ผิดกฎหมายตรงไหนฮะ แล้วเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีคมนาคมยังไง ที่ไม่ไม่ไปกำกับดูแล
สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับผมต้องเรียนนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ ท่านเอาข่าวมาปฏิปต่อใช้จินตนาการของท่านหรือเปล่า
อย่างที่ผมได้กราบเรียนตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยผมติดตามท่านนะครับ แล้วก็ชอบนะครับลีลาในการที่ท่านอภิปรายไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมาย
เรื่องไม่ไว้วางใจอะไรก็ตามฟังแล้วเคลิ้มนะแต่ท่านเนี่ยจะไม่พูดให้ครบ
เพราะฉะนั้นนี่นี่คือสิ่งทั้งหมดที่ได้กราบเรียนนะครับต่อท่านประธานสภาไปอยู่ไปสู่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ